พูดถึงเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างก็มีเรื่องมาเตือนภัยกันนะคะ
คือขโมยเข้ามาในร้านสะดวกซื้อบางทีอาจจะไม่ได้พกอาวุธมาด้วย
แต่คุณรู้หรือเปล่าว่ามือเปล่าเขาก็สามารถก่อเหตุได้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูนะคะจากภาพกล้องวงจรปิดนะดูตามนะ
มีชายรูปร่างใหญ่เลยนะฮะอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีเห็นจะได้นะ
เดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อแล้วก็วนดูสินค้าเดินวนอยู่ในร้านสักพักหนึ่งค่ะ
จากนั้นเดินเข้ามายังไงรู้ไหมคุณนี่นี่ผู้ก่อเหตุคือคนนี้เห็นไหม
เดินวนไปวนมาแล้วหลังจากนั้นเดินเข้ามามาขู่ให้พนักงานเปิดเก๊ะเก็บเงินออก
แล้วจากนั้นผู้ก่อเหตุคือยื่นหยิบเงินจากเก๊ะออกไปแบบใจเย็น

คุณดูดิเนี่ยแล้วพนักงานคือกลัวว่าเขาจะมีอาวุธด้วยก็ไปแอบอยู่ข้างอะคุณ
เดินเข้ามาหยิบเงินไปได้เงินไปจำนวน สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาทแล้วนี่ค่ะเห็นไหมเดินออกจากร้าน
คือทำทุกอย่างแบบใจเย็นไม่รีบร้อนไม่ตื่นเต้นไม่กระตกกระตากใดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านสะดวกซื้อ๗๑๑นั่นเองคุณผู้ชม
ที่บริเวณท่ารถโดยสารใกล้กับแม่น้ำมูลเขตเทศบาลตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
หมวกใส่แมสมาเต็มที่เลยนะ
เป็นคนในพื้นที่แล้วเคยติดตามพฤติกรรมจากเหตุคดีลักทรัพย์และยาเสพติดมาก่อน
แล้วล่าสุดตำรวจก็จับตัวผู้เกาะเหตุได้แล้วด้วยนะคะ
คือจริงน้องพนักงานเขากลัวอยู่แล้ว

ก็ไม่กล้าจะขัดขืนไม่กล้าต่อสู้ไม่รู้ว่าคุณพกอาวุธมาหรือเปล่า
แต่คุณทำเนี่ยใจเย็นมากเลย
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปตามจับมาได้นะคะ
ต่อให้ไม่มีอาวุธแต่คุณก็เข้าไปขโมยของไง
คุณก็โดนนะคะก็ฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะ
กล้องวงจรปิดมันจับภาพเอาไว้ชัดเจน
และตำรวจเขาก็ทำงานแบบรวดเร็วมากเช่นกัน
เนี่ยครับจับตัวจนได้เนอะ
ก็ต้องรับโทษกันไปทำอะไรผิดไว้ก็ต้องรับไปตามนั้นนะคะ